ขุนพลนักเตะทีมชาติไทยต่างมุ่งมั่นในภารกิจนี้
เพราะความสำคัญหากผ่านรอบนี้ไปได้
ก็จะขยับเข้าใกล้การไปบอลโลกรอบสุดท้ายอีกหนึ่งขั้น

หวังที่จะช่วยทีมในครั้งนี้
แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน
การเดินทางระหว่างประเทศเป็นไปอย่างยากลำบาก

หนึ่งในนักเตะที่ค้าแข้งในเจลีกญี่ปุ่น
ต้องขอถอนตัวจากทีมชุดนี้ไป

อาจจะเป็นการสร้างแบ็คซ้ายดวงใหม่ขึ้นมา

ส่วนหนึ่งแข้งในเจลีกญี่ปุ่นชนะทิพย์สงกระสิน
ยืนยันว่าจะเดินทางมาสมทบกับทีม
ประสบการณ์ตลอด สี่ ปีรวมทั้งปีนี้ก้าวสู่ปีที่ ห้า
แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาในการเล่นทีมชาติ
จะยิงไปเพียงแปดประตูจากการลงเล่นห้าสิบหกนัด

จะช่วยให้เพื่อนนักเตะไทยเล่นได้ง่ายขึ้น
เพราะคู่แข่งจะตามประกบเขาไม่ฆ่าสายตา
ระยะหลังชนะทิพย์อาจจะโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยครั้ง

เขาพร้อมที่จะช่วยทีมอย่างเต็มที่
แม้ว่าหลังเสร็จสิ้นภารกิจจะต้องกลับไปกักตัว สิบสี่ วันก็ตาม
อีกคนที่แฟนบอลไทยตั้งหน้าตั้งตารอชมฟอร์ม
ก็คือธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร

แถมมีส่วนสูงเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเท่านั้น
แต่มีดีพอที่ทำให้แบแนนลอเจอร์ส

และมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมพรีเมอร์ลีกถึงสองนัด
ด้วยชื่อชั้นกับทีมในหลีกสูงสุดของโลก
บวกกับความกระหายที่อยากพิสูจน์ตัวเองว่า

ในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกอีก สาม นัดสุดท้าย
อาจจะเป็นทวนาเมนต์แจ้งเกิดของธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร
นอกจากสองแข้งในต่างแดนที่นำประสบการณ์

หากทุกคนในทีมร่วมใจเป็นหนึ่ง
ก็จะช่วยยกระดับทีมชาติไทย

ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน